อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ปฏิหารไม่มีจริง

คือคุณพ่อไปประชุมอยู่ที่สารากลางหมู่บ้าน
หาพ่อไม่เจอก็เลยเดินไปตามคุณพ่อ
ระหว่างกลับค่ะเดินอยู่บนแนวคันดิน
ใกล้กับคลองแต่ว่าเกิดพลัดตกลงคลองลงไป
ช่วยกันงมหากว่า ยี่สิบ นาทีกว่าจะพบร่างของน้องค่ะ
ที่เห็นนี้เป็นภาพที่ชาวบ้านกำลังช่วยกัน
แบกร่างของเด็กชายอภิษฎกรมบางพลี
อายุ สิบสอง ปี หลังจากพลัดตกคลอง
ชลประธานท่าแรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็ให้การช่วยเหลือผลัดกันปั๊มหัวใจอยู่นานทีเดียวค่ะ

วิงวอนขอให้รอดชีวิตแต่ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงค่ะ
สุดท้ายก็ยื้อชีวิตเด็กชายไว้ไม่ได้
สอบถามนายสมชัยสอนเกตผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุเด็กชายเดินตามหาพ่อที่นั่งประชุม

ระหว่างเดินทางกลับตามทาง
ที่อยู่ริมคลองเกิดพลัดตกคลองจมน้ำลงไปค่ะ
ชาวบ้านที่พายเรืออยู่ในคลองเห็นเหตุการณ์พอดี
เห็นเด็กชายพยายามตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลืออยู่ในคลอง
ก็เลยตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กจมน้ำ
แล้วก็ลงไปในคลองไปช่วยกันงมหา
นาทีอย่างที่บอกไปจนพบร่างนะคะ
ด้านตำรวจก็ส่งศพชนะสูตรตามขั้นตอนละค่ะ
แล้วก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีกันต่อไปค่ะ